อาชญาวิทยาเคยพูดเอาไว้นะคะว่า
ไม่มีคดีไหนที่ไม่ทิ้งร่องรอย
หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันคล้ายกับคดีนี้ของนายพิธาหรือเปล่า

ที่ไม่มีเรื่องไหนที่ไม่มีเบาะแส
ล่าสุดนี้เริ่มมีการขุดเอาหลักฐานกันออกมา

จนถึงขั้นมีคนตั้งข้อสังเกตว่า
หรือจริงแล้วมันจะมีขบวนการในการฟื้นคืนชีพไอทีวี
เพื่อสกัดกั้นเส้นทางการเป็นนายกรัฐมนตรี
คนที่สามสิบของนายพิธาริมเจริญรัฐ
ติดตามเรื่องนี้ในเจาะสนามการเมืองค่ะ
คดีการถือครองหุ้นไอทีวีของทีมพิธาลิ้มเจริญรัฐ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล
ไม่ใช่ซีรีส์ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนแต่อย่างใด
ตรงกันข้ามกับเป็นเรื่องราวที่เปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา

นใจตรงที่อาจมีขบวนการที่ต้องกำจัดเซียนหนาม
บนเส้นทางอำนาจให้หมดไป
ถึงขนาดบิดเบือนเอกสารการประชุมผู้ถือหุ้น
ให้เปลี่ยนจากขาวเป็นดำเพื่อใช้ในการป้ายสีนายพิธา
พิธาอยู่ปะคะ เราเราเราเราอยากดู

นะ เมื่อเมื่อพศไหนนะคะ เมื่อปีไหนคะ?

เราไม่รู้หรอกนะว่าใครจะชนะใช่

ทั้งหมดเลย เก้าพันห้าร้อย กว่า ประมาณ
เสียเงินเกือบหมื่นเพื่อที่จะดูรายชื่อเฉยเนี่ยนะคะ
แต่เมื่อหลักฐานชิ้นสำคัญค่อยๆปรากฏออกมา
ภาพร่างของขบวนการนี้ก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นเรื่อย
เพราะหากเชื่อมโยงตัวละครที่ปรากฏออกมาต่างเกี่ยวพันกันแทบทั้งสิ้น
แต่น่าประหลาดใจทั้งที่หลักฐานที่เป็นคลิปวิดีโอที่มีทั้งภาพและเสียง
พูดถึงสถานะของไอทีวีซึ่งตรงกันข้ามกับหลักฐานเอกสารที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
สมาชิกพรรคพลังประชารัฐเอาไปเรียกร้องต่อกกตกลับบอกว่าเป็นความผิดพลาดเรื่องเล็กน้อย
ทั้งที่มันเป็นเรื่องใหญ่มาก
พรรคก้าวไกลขอยืนยันว่า ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่า
เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้อง รักษาเสียงของประชาชนที่ผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศในระบอบประชาธิปไตยไว้ให้ได้
แม้จะมีความพยายามจากบุคคลบางกลุ่ม ที่ต้องการจะใช้ประเด็นหุ้นไอทีวี
เพื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หัวหน้าพรรคก้าวไกลหยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้ได้
ก่อนที่จะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่
พรรคก้าวไกลยังเชื่อมั่นว่าอำนาจของประชาชนจะได้รับชัยชนะในที่สุด
สรรพสิ่งในโลกล้วนมีต้นทุนเมื่อกล้าที่จะกล่าวหาว่าใครทำผิด
หากเขาพิสูจน์แล้วว่าไม่ผิดคนที่กล่าวหาก็ต้องพร้อมที่จะรับผลแห่งการกระทำนั้น
คุณอาจหลอกคนทุกคนได้ในบางเวลาแต่คุณไม่สามารถหลอกคนทุกคนได้ตลอดเวลา
อับราฮัมรินคอนประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวไว้เช่นนั้น